ทำงานแบบอลังการของจีนค่ะเขาใช้รถเครนกว่าร้อยคันเลยนะ
เขาไปยกเรื่องของทางยกระดับคือเหมือนกับเป็นการปรับปรุงเรื่องของพื้นผิวการจราจรเนี่ย อาค่ะ
เสร็จภายในชั่วข้ามคืนคุณผู้ชมประชาชนดีใจมากคือปกติในการรื้อถอนทางด่วนหรือว่า

ใช่มันจะต้องนานมันจะต้องปิดถนนมันจะต้องรถติด
แต่นี่เขาใช้รถเครน หนึ่งร้อยสิบหก คันไปรื้อถอนทางยกระดับในเมืองหนานชาง
เมืองเอกของมณฑลเจียงศรีทางภาคตะวันออกของจีนเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
เสร็จในชั่วข้ามคืนคุณผู้ชมเนี่ยรถเครนเรียงต่อต่อต่อกันแบบนี้

รายงานข่าวบอกว่าทางยกระดับนี้เนี่ยอายุเก่าแก่ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว
ตอนนี้ทางการจีนต้องการจะก่อสร้างทางรถไฟใต้ดินเส้นใหม่บริเวณนี้
ก็เลยต้องรื้อทางยกระดับเส้นนี้ออก
ถ้าการลื้อถอนช้าก็ส่งผลกระทบหนักมากเพราะว่าการจราจรตรงนี้ปกติแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะรถติดแล้วก็พลุกพลาดมาก
เมื่อสี่ทุ่มครึ่งคืนวันศุกร์ปฏิบัติการเริ่มขึ้นอย่างพร้อมเพรียง
แล้วก็ดำเนินงานกันอย่างแข็งขันตลอดคืนพอถึงช่วงเช้า
ชิ้นส่วนหลักถูกขนย้ายออกไปหมดเลยนะคะ
เหลือเพียงแค่การเก็บกวาดพื้นที่เล็กน้อยเท่านั้น
คือเหมือนกับว่าคนนอนไปใช่ไหมตื่นขึ้นมาอ้าวลื้อเสร็จแล้ว

ต้องบอกเลยว่าเป็นการทำงานที่มีประสิทธิภาพและพร้อมเพลียงมากค่ะ

นั่นน่ะสิรถร้อยสิบหกคันนะ